เอาไปต่อกันที่เรื่องราวของสาวเซ็กซี่กันบ้างนะครับ
เมื่อก่อนเบรกก่อนหน้านี้พี่มิ้วโปรยเอาไว้แล้ว
ใช่ เซ็กซี่เซมมี่คาเวลปาดหน้ารุ่นพี่

นึกถึงคุณอ้ำพัชราภาคุณปูปรายา

หลายคนก็เลยมองว่าอย่างนี้จะมีการรู้สึกกันหรือเปล่า
ว่ารุ่นน้องปาดหน้างานรุ่นพี่ค่ะ
แต่เหมือนคุณอ้ำเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่รับรางวัลแล้วนะ
เขาขอไม่รับรางวัล ใช่คือ ได้มาจนไม่รู้จะเอายังไงแล้ว

ก็ถือว่าเป็นความเซ็กซี่ของนางเอกสาวแซมมี่
ดลชาคาเวลมาแบบม้ามืดจริง
เพราะว่าเธอเนี่ยคว้าตำแหน่งผู้หญิงเซ็กซี่ที่สุด

แคมเปญดังระดับโลกนะคะ
เฉือนป่าหน้ารุ่นพี่ที่เคยได้ตำแหน่งนี้
ใครบ้างล่ะก็มีปูปรายาแล้วก็อ้ำพัชราภาค่ะ
เจ้าตัวบอกว่าดีใจมากที่ได้รางวัลนี้
เพราะว่าส่วนตัวไม่เคยคิดว่าตัวเองเซ็กซี่มาก่อนเลย
ทำไมคนที่ได้รางวัลนี้เขาชอบบอกแบบนี้
ว่าไม่รู้สึกเลยว่าตัวเองเซ็กซี่ตื่นมา

ไอ้ที่นั่งพูดอยู่นี้ก็ เนี่ยคิดว่าตัวเองเซ็กซี่

รู้ตัวว่าประมาณไหนหุ่นเขาดียังไงนะคะ
ก็นี่แหละปาดหน้าไปปูปรายาแล้วก็อ้ำ
เจ้าตัวก็บอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าผลงานแฟชั่นที่ผ่านมา
ส่วนใหญ่ของแซมมี่หลายคนได้เห็นระยะหลังมาเป็นสไตล์เซ็กซี่ตลอด
พร้อมกับออกตัวด้วยว่าไม่อยากให้ทุกคนคิดว่า

เพราะว่าเธอนะเป็นเพียงรุ่นน้อง
ใช้คำนี้ดีกว่าเดินตามรอยรุ่นพี่ค่ะ
ส่วนทางด้านหนุ่มคู่จิ้นอย่างธันวาสุริยจักร
พอเห็นหนังสือแล้วก็ชมว่าสวยดี
แล้วก็ทิ้งท้ายประโยคด้วยว่าแต่ว่าแรงไปนะแบบนี้
ก็ไม่รู้ว่าเป็นความรู้สึกของคนห่วง
คนที่เขาแอบรู้สึกอะไรดีด้วยหรือเปล่า

ไม่เคยคาดหวังมาก่อนค่อนข้างค่อนข้างไกลตัวด้วยซ้ำอะไรอย่างนี้ค่ะ

จริงคือถ้าถามหนูว่าหนูเซ็กซี่ตรงไหนไม่รู้
รู้สึกว่าการที่เราจะบอกว่าใครเซ็กซี่หรือใครไม่เซ็กซี่
หนูเชื่อว่ามันมาจากคนข้างนอกที่เขามองเรามากกว่า
ถ้ากางรูปออกมาแต่ละชุดก็มีแต่เซ็กซี่

คือคือก็เป็นตาเป็นรุ่นไปอะไรอย่างนี้
เราก็ถือว่าเราก็ยังถือว่าเป็นรุ่นน้อง
ก็เหมือนตามรอยอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะ
แสดงว่าเราตั้งใจจะปรับให้เป็นลุคที่ดูเซ็กซี่ขึ้นอยู่แล้วหรือยังไง

ถ้าใครเจอหนูหนูก็ยังเหมือนเดิม
ไม่ได้แต่งตัวแบบนี้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วค่ะ
ฮือฮา หวือหวา ใช่อย่างที่บอก

แต่ว่าชุดชั้นในเนี่ยยังไม่เคยถ่าย
ก็เป็นอะไรที่ใหม่ค่ะท่านว่า เขาแซวไหมหรือไงบ้าง เขามีแซวเขามีแซวอย่างอย่าง เอฟ เอช เอ็ม ออกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เขาก็บอกว่าสวยก็สวยดีแต่ว่าแรง

เขาก็ยังแต่งเป็นสไตล์เสื้อยื
รับรางวัลแค่แบบโชว์ซีทรูข้างนิดเดียว
ก็ดูเซ็กซี่แล้วนะ ไม่ต้อง เปิดอะไรแบบเยอะแยะ ไง เออ ไม่ ต้องเค้นไม่ต้องดันอะไรมากมายนะคะ ก็ก็ สวยแล้วก็อยู่ที่รูปร่างเขาด้วยดูแลรูปร่างดี ค่ะ อืม